ก่อนเนี่ยเราได้ดูกันไปแล้วนะคะสำหรับชายหนุ่มที่มั่นอกมั่นใจเหลือเกินว่าตัวเองดีกว่าใครเพื่อน
แบบขำนะวงเล็บก็คือหนุ่มอเล็กเรนเดลนั่นเองเขาบอกเลยว่า
ใครที่จะมาจีบเต้ยตอนนี้ไม่มีใครดีเท่าเขาสักคนรวมไปถึงพาดพิงไปยังบอยปกรณ์
เพราะว่าบอยก็มีเป็นหนึ่งในรายชื่อที่มากิ๊กกักกับเต้ยจรินพรอยู่

ดีเท่าผมสักคนนะฮะเอ่ยไปหาพี่บอยแล้วใช่ไหมบอกว่ายังไม่ดีเท่าตัวเอง
ฝั่งหนุ่มบอยคุณพอโดนรูปเหลี่ยมลบคมแบบนี้จะอยู่เฉยได้อย่างไร
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยจะว่ายังไงพี่บอยจะสู้กลับหรือเปล่าไปฟังพี่บอยค่ะ
ผมชินแล้วนะฮะใครที่แบบคือใครก็มักจะทำร้ายผม

หมายถึงอเล็กชนะไงผมแพ้คือนึกเสียงออกว่าเขาจะพูดยังไงอะไรอย่างนี้
ก็เล่นเล่นเล่นไม่คมไม่คมเพราะว่าคือคืออย่างผมกับอเล็กก็สนิทกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
คืออเล็กเขาก็รู้อยู่แล้วว่าผมก็ไม่ได้คิดอะไรกับเต้ย
ถ้าถามผมเนี่ยคู่เขาก็เป็นคู่ที่เหมาะสมกันที่สุดแหละ
แต่ว่าเขาอาจจะมีเหตุผลอะไรของเขาที่แบบว่าเราก็เราก็ไม่รู้นะว่าเพราะอะไรอะไรอย่างนี้
เฮ้ยบ่อยก่อนไม่สู้ ไม่สู้
ตอบแบบเรียบ แถมยังบอกด้วยว่าเป็นคู่อเล็กซ์กับเต้ยเนี่ยเหมาะสมที่สุดแล้วนะคะ

เรื่องคนอื่นผ่านไปแล้วมาเรื่องของตัวเองกันบ้าง
เห็นว่าช่วงนี้ค่ะนอกจากจะเป็นพระเอกแล้วก็ยังรั้งตำแหน่งพ่อหมออีกด้วย
เพราะอะไรเพราะว่าพี่บอยใบ้เลขเด็ดจ้า
ให้แฟนคลับแบบเลขตรงเป๊ะติดกันสองงวด
หลายคนเตรียมตามงวดต่อไปไปส่องไอจีพี่บอยกันได้เลยค่ะ
มันเป็นความบังเอิญมากกว่าอย่างงวดแรกคือเป็นวันครอบครูใช่ไหมฮะ
นั่นก็เป็นเลขเบอร์คิวของขันของผมอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็อย่างล่าสุดเป็นรอบเอวอะไรอย่างนี้
พอแบบ หวยออกก็มีคนส่งมีคนมาบอกว่าเนี่ยรอบเอวเราออกอีกแล้วอะไรอย่างนี้
แต่ก็คือได้ยินมาว่าแบบแฟนคลับที่ไปในงานวันนั้นเขาก็ถูกกันหลายคน
ไม่รู้เราก็ไม่รู้จริงเราขำมากกว่าคือมันไม่ได้ว่าเราเป็นใบ้อะไรหรอก

มันเป็นเรื่องของดวงอะเนาะแบบว่าอย่าไปเชื่อมากดีกว่านะครับ
ไม่ได้ตั้งใจจะใบ้นะแค่วัดรอบเอวโชว์ก็เท่านั้นเองนะคะ
ส่วนงวดต่อไปเนี่ยพี่บอยจะวัดรอบอะไรให้ดูกันอีกนะคะ
ก็ต้องไปรอลุ้นกันดูในอินสตราแกรมของพี่บอย
แต่ย้ำนะคะว่านี่ไม่ได้จงใจใบ้นะจ๊ะเรื่องของดวงล้วนเลย
แต่ว่าฉายาต่อไปขอเรียกเจ้าพ่อบอยหน่อยได้ไหมคะคุณ
เพราะว่าใบ้หวยแม่นอย่างนี้นะดอกไม้ต้องมาทูบเทียนต้องมานะคะ